กันจริงนะคะกับการขี่ม้าแห่นาคเข้าโบสถ์ที่สุพรรณบุรีบอก

โอ้โห พ่อนาค
โอ้โหลอยสูงขนาดนั้นเลยเหรอ?
มันสูงมากจริงแล้วมันแรงมากคุณดู

โยกไปโยก มาเอ้า ทำไมเหลือแต่ม้านาคหายไปไหน อุ๊ย ค่ะ

แหละในการพิสูจน์ใจนาคพิสูจน์ร่างกายของนาคว่าพร้อมไหม

เขาจัดกันขึ้นที่ตำบลดอนคาอำเภออูทองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
เขาจะนำหน้าขึ้นหลังม้าแห่นะคะ
แล้วก็จะมีมืออาชีพที่มีความรู้มีประสบการณ์ในการแห่ม้าเนี่ยนะคะ
เป็นผู้แห่คอยซัพพอร์ตคอยประคองนาคด้วย
ไม่ใช่ปล่อยให้พ่อนาคโหนทะโยนทะยานอยู่อย่างนั้น

โดยคนแห่นั้นจะนำนาคขึ้นบนหลังม้า
แล้วก็โยกซ้ายโยกขวาเด้งหน้าเด้งหลังกระเดิบ

เป็นการจำลองอุปสรรคต่างที่นาคต้องเจอก่อนที่จะเข้าสู่ร่มกาสาวพัฒน์ค่ะ
ถ้าหากว่านาคนะอดทนผ่านอุปสรรคเหล่านี้ไปได้
จะถือว่านาคสมบูรณ์เป็นนาคที่สมบูรณ์สามารถละทางโลก
และก้าวผ่านอุปสรรคต่างได้นั่นเอง

สำหรับคลิปนี้เหมือนที่พวกเรารู้สึกเลย
หลายคนบอกเนี่ยบวชเสร็จรักษาตัว บวชเสร็จนอนรักษาตัวสามวัน
เป็นห่วงเอวเป็นห่วงข้อกันไป

เอวก็มีขาก็ด้วยหลายอย่างหลายอย่าง
แต่บางคนบางคนเขาก็ชื่นชม

ก่อนขึ้นไปเนี่ยพ่อนาคเนี่ยสมบูรณ์แล้วใช่ไหม

ก็คอมเมนต์อันหนึ่งถูกเลย